คลิปต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมเข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะเลยครับเพราะเท่าที่อ่านดู
มีค่าจอดรถนะขอเก็บค่าจอดรถหน่อย
เขาไม่ให้อะสิแล้วเถียงกันแบบนี้ฮะ
นี่มันถนนสาธารณะ แล้วพี่มาเรียกเก็บเงินทำไมอะ เสียก็ไม่เป็นไรครับ บอกว่าเออน้องเสียไม่ไม่เป็นไรน้อง แล้วแล้วเมื่อกี้พี่พูดใช่ไหมว่าเก็บให้ตำรวจ ไม่เมื่อกี้พี่พูดนะ ไม่ใช่ นี่แหละครับคนเถียงคือเจ้าของคลิปนะ

โดนผู้ชายที่ใส่แมสใส่หมวกคนนี้

ซึ่งเขาบอกมันเป็นพื้นที่สาธารณะนะพี่

ฝั่งคนใส่หมวกก็บอกอ่าน้องไม่เป็นไร

คนถ่ายคลิปก็ยังบอกเมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะ

ทีนี้ครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่

มันจะห่างจากโซนสถานบันเทิงประมาณ

ห้ามจอดนะสิเป็นจุดห้ามจอด

ที่เป็นฟุตบาทขาวดำเท่านั้นครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาตกกลางคืนแล้วนะคุณผู้ชม
ก็จะมีนักท่องเที่ยวแถวนั้นมาจอดรถ

ก็เลยจะมีกลุ่มมิจฉาชีพบางคนครับ

บางคนก็ยอมจ่ายไป

จริงก่อนหน้านี้เคยมีการกวาดล้างไปทีหนึ่งแล้วครับ
ไปถามรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น

ดังนั้นไม่มีการเรียกเก็บค่าที่จอดรถ

จริงแล้วบริเวณนี้เป็นจุดห้ามจอดรถด้วยนะ
หลังเกิดเหตุก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้ว
ด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นพันตำรวจเอกปรีชา
ก็ยืนยันครับว่าตำรวจไม่มีนโยบาย
ให้ประชาชนและเจ้าของร้านในพื้นที่ดังกล่าว

เพราะอย่างที่บอกไปมันเป็นที่สาธารณะ
หลังจากนี้จะสั่งให้ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบ
ถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดจริง
จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ

เก็บเงินก็อย่าไปจอดเถอะไปเลือกจอดที่อื่น
แต่บางคนก็บอกว่าให้ค่าข้าวเขาเถอะ

เนี่ยสิ แต่ก็ย้ำไงมันเป็นขาวแดงไงฮะ เออครับ